เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมใกล้แล้วสำหรับบอลโลก

แต่พูดถึงการทำหน้าที่ของตำรวจตอนนี้เนี่ย
ต้องเข้มข้นกันหน่อยนะคะเรื่องของการปราบปราม
ไซต์ที่รับแทงพนันฟุตบอล
มาพร้อมกันเลยเวลามีฟุตบอลใหญ่

อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตำรวจสามารถ
ไปบุกจับนายทุนเงินกู้นอกระบบ
แล้วก็นายคนนี้เป็นเจ้าของเว็บไซต์
แทงพนันฟุตบอลรายใหญ่ของอำเภอหาดใหญ่

นี่เลยคุณผู้ชมชมหน้าค่าตาของนายพิเชษสุวรรณรัฐ

นายคนนี้เป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบ
เป็นเจ้าของเว็บไซต์รับแทงพนันฟุตบอลรายใหญ่

ยังไปเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดด้วย
ถูกตำรวจโรงพักหาดใหญ่จังหวัดสงขลานำตัวมาแถลงข่าวแบบนี้

ของกลางเนี่ยคือเพียบเลยนี่ค่ะ
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจาก
ตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดโรงพักหาดใหญ่

สืบสวนแล้วก็ติดตามพฤติกรรมของนายหย่องเนี่ย

พบว่านายห่องนอกจากจะเป็นเงินนายทุน

เก็บดอกเบี้ยโหดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแล้ว
ยังเปิดเว็บไซต์รับแทงพนันฟุตบอลด้วย
แล้วก็มีประวัติถูก

ต้องโทษจำคุกมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน
พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจค้นเนี่ยนะ
ก็สามารถจับกลุ่มได้ภายในบ้านพักตำบลคลองแห
ปืนพกสั้นขนาดต่างหกกระบอกรถเก๋งสี่คัน
ซึ่งเป็นรถที่รับมาจำนำไว้พร้อมกับไอซ์แล้วก็ยาเคอีกจำนวนหนึ่งด้วย
สอบถามนายหย่องเนี่ยนะคะให้การบอกว่าปืนแล้วก็รถเก๋งเนี่ยเป็นของลูกค้า
ที่ทั้งเสียพนันฟุตบอลแล้วก็มาจำนำไว้
คิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสิบต่อเดือน
ส่วนยาเสพติดทั้งไอซ์แล้วก็ยาเคอันนี้มีไว้เสพเอง
เบื้องต้นตำรวจเขาก็เลย จับตัวนายหย่องไปดำเนินคดี
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา หก ข้อกล่าวหาด้วยกันเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็เอาตัวไปให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ